บันเทิงไทยรัฐด้วยว่าเดี๋ยวจะมีการเล่นละครผีนะคะเป็นชื่อเรื่องว่าดวงตาที่สามเธอรับเล่นแล้วของผู้จัดคนเก่งพี่หน่อยบุษกรค่ะ
เรื่องนี้มีเจมมาแล้วก็มิวนิษฐาเป็นพระนางของเรื่องด้วยค่ะ
ไม่หยุดเลยเพราะว่ารับละครไปแล้วด้วย

ก็เลยแบบคราวนี้มันก็จะเต็มเจ็ดวันแล้ว
เพราะละครก็จะไปลงพระราชศุกร์เสาร์อาทิตย์

พอเปิดกล้องปุ๊บก็น่าจะเต็มอัตราศึกอยู่
ส่วนลูกชายค่ะน้องเรสซิ่งตอนนี้สี่ขวบแล้วนะคะ
ก็ต้องหยุดไปโรงเรียนยาวเลยค่ะ
อาศัยวิธีการเรียนออนไลน์ที่บ้านเอา
งานนี้แม่แพทย์จะมีวิธีการจัดการยังไงให้กับลูกนะคะ
ที่ตั้งใจเรียนห้ามหลับเด็ดขาด
ฟังแม่ลูกเขาเมาส์มอยกันหน่อยค่ะ

พอโควิดเรียนออนไลน์เป็นยังไงคะ

เวลาออกจอเนี่ยจะเขินอายนิดหน่อย
แต่หลังกล้องบอกเลยว่าพูดเก่งมาก
แล้วก็เป็นเด็กอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสน่ารักสุดเลยค่ะ

ไม่รู้ว่าอีกหน่อยแม่แพทย์จะดันเข้าสู่วงการบันเทิงหรือเปล่านะคะ